หลายคนก็ถามถึงนะคะว่าปีนี้ลอยกระทงวันไหน
หลายคนก็เตรียมตัวเหมือนกันว่าอยากจะไปร่วมกับเทศกาลลอยกระทง
ซึ่งหลายหน่วยงานก็เตรียมความพร้อมแล้วนะคะ
สำหรับการจัดเทศกาลลอยกระทงในปี สองพันห้าร้อย

นี้แล้วใช่ค่ะก็เป็นวันลอยกระทงนะคะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเปิดมาตรการ สาม ห้าม

คือเป็นการขอความร่วมมือประชาชนที่จะไปร่วมในงานเทศกาล
กระทรวงวัฒนธรรมเองก็เน้นส่งเสริมประชาชนให้ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะ
ครอบครัวหนึ่งหนึ่งกระทงก็พอนะคะ
นายวีระโรธพัฒนรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
กล่าวถึงแนวทางการจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อย
โดยปีนี้วทร่วมกับภาคีเครือข่าย สิบสี่ หน่วยงาน
เน้นการจัดการภายใต้แนวคิดลอยกระทงปลอดภัย
สืบสารวัฒนธรรมไทยใส่ใจสายน้ำและสิ่งแวดล้อม
โดยใช้เป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมในวันที่ สาม พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะ
ก็จะเน้นรณรงค์ห้ามปล่อยโคมลอยหรือว่ายิงบ้างไฟในพื้นที่ที่อยู่ในเส้นทางการบิน
ดเล่นดอกไม้เพลิงพลุประทัดรวมถึงการยิงปืนขึ้นฟ้า
และขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการงดจำหน่ายประทัดดอกไม้ไฟ
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุตลอดจนรณรงค์ให้ใส่ใจสายน้ำและสิ่งแวดล้อม
โดยส่งเสริมให้ใช้กระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติย่อยสลายง่าย
และงดใช้วัสดุย่อยสลายยากอย่างโฟมเพื่อรักษาน้ำและสิ่งแวดล้อม
รวมถึงยังรณรงค์ให้ใช้กระทงร่วมกันตามแนวทาง
ครอบครัว๑กระทงหรือ๑หน่วยงาน๑กระทง
เพื่อให้ใช้ทรัพยากรกันได้อย่างคุ้มค่านะคะ
ส่วนวันนี้พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ลงสำรวจความปลอดภัยทางน้ำตามท่าเทียบเรือและโป๊ะ
โดยปีนี้กรทมกำหนดสถานที่และสวนสาธารณะ
สำหรับจัดกิจกรรมเทศกาลลอยกระทงเอาไว้ สามสิบ แห่ง ทั่วกรุงเทพมหานครนะคะ
แล้วก็มีสวนสาธารณะที่ไม่ได้เปิดให้ลอยกระทงห้าแห่งด้วยกัน
เพราะว่าสวนสาธารณะบางแห่งเนี่ยบึงน้ำมีความชันและลึก
อาจจะเกิดอันตรายต่อประชาชนได้ค่ะ